ข่าวหนึ่งค่ะเป็นคุณป้าอายุเกือบหกสิบปีแล้ว
ก็กำลังข้ามถนนข้ามทางม้าลาย
แต่คุณผู้ชมดูค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
รถเก่งเข้ามาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนอย่างจังเลย

เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
นี่คือที่วงสีแดงๆเนี่ยค่ะคือรถมันก็หนาแน่นอยู่เนาะตรงนั้นน่ะ แล้วคุณป้าก็ข้ามมาได้สองเลนแล้วนะครับ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตรงนี้แหละจังหวะเนี้ยคือเป็นจังหวะที่
เกิดเหตุแถวทางเข้าอาเขต
ถนนแก้วนวรัฐที่ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
อย่างที่บอกว่ารถมันก็เยอะ
แล้วเขาก็เดินข้ามทางม้าลายมา
จุดตรงนั้นมันก็เป็นจุดที่รถเองจะต้องชะลอความเร็ว

แต่ว่าขณะที่คุณป้ากำลังวิ่งข้ามไปเนี่ย
รถเก๋งอีกคันนึงเขาไม่ได้ชะลอ
แล้วก็ชนจนคุณป้ากระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วก็ลอยตกลงมากระแทกกับพื้น

สพแม่ปิงเชียงใหม่ก็ไปตรวจสอบ
คุณป้าคนนี้คือนางจันสมศรีหาวัดอายุห้าสิบเก้าปี
ก็มีร่องรอยถูกชนจนฟกช้ำค่ะ
เป็นแผลถลอกตามตัวเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาล

สภาพคือกระจกหน้าฝั่งซ้ายแตกเสียหาย
แล้วก็มีคนขับรถคือนางรุ่งนภาพันธ์สวัสดิ์

แล้วก็ไปเยี่ยมอาการผู้บาดเจ็บ

ให้การกับพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงด้วย
ทีนี้นางรุ่งนภาที่เป็นคนขับรถ

คือไปเยี่ยมอาการของคุณป้าทันที
เมืองต้นตำรวจก็ได้ดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท

แต่ก็จะมีการชดใช้ค่าเสียหาย

เพื่อเป็นการเยียวยาให้กับคุณป้าที่ได้รับบาดเจ็บต่อไปนะคะ